คุณผู้ชมครับเรื่องราวของน้องไตเติลนั้นสะเทือนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างมาก

เอาลูกไปฝากพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็กแล้วก็ถูกแฟนของพี่เลี้ยงทำร้ายลูกของเขาจนสาหัส
แล้วน้องเพิ่งจะสิ้นใจไปนะครับ
ครอบครัวของน้องไตเติลบอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้คนที่ก่อเหตุโดยเด็ดขาด

แม้จะนำร่างไปทำพิธีแล้วก็ตามนะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวเขาเสียใจเป็นอย่างมาก
วัดบรมวงศ์อิสระวรารามวรวิหาร
นะครับนายโจแล้วก็นางสาวกองทองพ่อแม่ของน้องไตเติล
นำร่างของลูกออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

เพื่อทำพิธีรดน้ำศพแล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรม
แล้วก็มีญาติไปร่วมรดน้ำศพน้อง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแบบที่เห็นนะครับ

พ่อแม่ของน้องไตเติลไตเติลอายุเพียงขวบกับหกเดือน
เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยถูกทำร้ายจนอาการสาหัส
หลังจากติดต่อไปทางคนเลี้ยง
สองสามีภรรยาที่รับไปเลี้ยง
ตั้งแต่เช้าของวันที่ยี่สิบสามมกราคม

ให้รีบมาที่โรงพยาบาลเลยอันนี้พี่เลี้ยงบอก

เห็นลูกชายใบหน้าเขียวช้ำหมดสติ
โรงพยาบาลเองก็ซักประวัติลูกชายว่าเป็นอะไรปวดเป็นอะไร
เพื่อจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระนครศรีอายุทยาเนื่องจากเด็กอาการสาหัสไม่รู้สึกตัวแล้ว
แล้วน้องก็เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน

คดีนี้มันมีทางด้านของพี่เลี้ยงกับแฟนของพี่เลี้ยงเป็นผู้กระทำผิด
ก็เลยต้องดำเนินการนะตำรวจสพออุทัยจับกลุ่มนายกิติศักดิ์ทองมากอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของพี่เลี้ยงสาวพี่เลี้ยงชื่อว่านางสาวผ่องพันธ์อายุสามสิบ
พี่เลี้ยงคนนี้รับเลี้ยงน้องไตเติลนะฮะตำรวจเรียกมาสอบปากคำจนทราบว่า
แฟนนุ่มของพี่เลี้ยงเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายน้องไตเติลจนบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตในที่สุดนะฮะนายกิติศักดิ์ถูกเค้นจนสารภาพว่า
เป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องไตเติลจริง โดยโยนร่างของน้องลงที่นอน
ซึ่งติดกับกำแพงทำให้ตัวของน้องไปกระแทกกับพื้นเป็นพื้นปูนครับแล้วก็ผนังปูน
อย่างแรงตอนนั้นน้องยังไม่มีแผลครับยังไม่มีแสดงอาการใด
พอเช้าของวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมน้องเริ่มมีอาการชักเกร็ง
แฟนสาวก็เลยรับน้องไตเติลไปส่งที่โรงพยาบาลอุทัย
ยอมรับก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะน้องไตเติลร้องไห้ทั้งวันรำคาญครับ
พอพ่อแม่เอาไปฝากเลี้ยงตั้งแต่วันแรกน้องร้องไห้ทั้งวัน
ก็เลยก่อเหตุโยนน้องลงกับพื้นปูนกระแทกอย่างแรง
จนน้องคือมันฟกช้ำอยู่ข้างใน มันฟกช้ำอยู่ข้างในแล้วน้องก็อาการสาหัส
คือขวบกว่าหกเดือน มันก็บอบบางอะครับคุณผู้ชมยังเล็กมากนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวนายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็นำตัวไปฝากขังทันที
ครอบครัวของน้องไตเติลนำร่างของน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศล
สวดก่อนเป็นเวลาห้าวันแล้วก็จะมีการชาปนากิจในวันพุธที่ห้า สามกุมภาพันธ์นี้
พ่อของน้องไตเติลยังบอกกับนักข่าวนะครับว่าตั้งแต่เกิดเรื่องกับน้อง
ตั้งแต่น้องบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลจนน้องเสียชีวิตมาหลายวันเนี่ย
พี่เลี้ยงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาถามแม้แต่ครั้งเดียว
ขณะที่มีพิธีรดน้ำศพของน้องพ่อกลับมาบ้านแต่งตัวขับรถผ่านบ้าน
พี่เลี้ยงยังเห็นพี่เลี้ยงยืนขายของอยู่หน้าบ้านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอฝากถาม
ก็เลยต้องย้ำแบบนี้ว่าทางพ่อแม่จะไม่ขออโหสิกรรมให้
ถ้าจะถามว่าอโหสิกรรมอะมาขอ

ยังไม่มีคำขอโทษเลย

แต่ควรจะออกมาแสดงความจริงใจอะไรบ้างก็ดี
เพราะเหตุการณ์นี้ฝ่ายแฟนเขาเป็นคนทำ
แต่คุณเป็นคนเลี้ยงดูคุณทำไมไม่ดูให้ดี
ถูกต้อง แล้วควรจะตักเตือนนะคะ นะครับ
คนของตัวเองด้วยนะคะทำอย่างนี้เนี่ยอืม
ขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่ของน้องด้วยนะคะ